กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ววันวาเลนไทยสิบสี่กุมภาพันธ์แห่งความรักนะคะ
ถ้าเกิดใครยังไม่มีไอเดียที่จะแบบเอาของคงของขวัญหรือกระเช้าต่างๆไปให้คนรัก
ดิฉันมีไอเดียจากคุณครูและนักเรียนที่นครสวรรค์ค่ะ
เป็นกระเช้าส่งรัก

ดูก่อนว่าคุณสามารถนำอะไรไปมอบให้กับคนที่เรารักได้บ้าง

ที่นี่คือโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยเจ็ดบ้านหนองไม้แดงนะคะ
อยู่หมู่ที่หนึ่งบ้านหนองไม้แดงเนี่ย
ตำบลนิคมเขาบ่อแก้วอำเภอพยุหะคิรีจังหวัดนครสวรรค์
คุณขานนักเรียนและคุณครูเขาทำการจัดสวนถาด
กระเช้ากระถางแคคตัสแคคตัสคืออะไรคะนักเรียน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
ว่างช่วงพักกลางวันหรือไม่ก็ช่วงเช้าก่อนโรงเรียนเข้าเนี่ยนะคะแล้วก็หลังเลิกเรียนมารวมตัวกันมาช่วยกันประดิษฐ์เป็นแบบว่าแคคตัสเล็กๆแบบ นี้ ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนี่นักเรียนเขามีรายได้เสริมเลยนะคุณและโดยเฉพาะช่วงนี้ช่วง โอ้ดี เนาะ
วันวาเลนไทน์ลูกค้าสั่งจองออเดอร์เยอะมาก และที่ขายดีที่สุดอะคุณเดาซิแบบไหน อ่าแบบนี้แบบกระถาง เพราะอย่างเงี้ยเห็นไหมคะจะมีการประดับตกแต่งแล้วก็มีแบบเนี้ยมีหัวใจแล้วกระถางน่ารักด้วยคุณดูดิ แบบ ไหนนะ แบบสีชมพูสีแดง แบบนี้นะอ๋อเออเนาะ
เห็นไหมคะก็คือคนที่ได้รับไปเขาสามารถเอาไปตั้ง
ไว้โต๊ะทำงานอะไรอย่างนี้ตั้งที่บ้าน
ตั้งได้หมดเลยเพราะว่ากระบองเพชรเนี่ย
มันเลี้ยงง่ายใช่ไหมคะมันก็จะเหมือนว่าความรักของเราจะได้อยู่ยั้งยืนยง
น้องนิพาสิริบุญวาสนักเรียนชั้นป หก แล้วก็น้องพรณภาเทียนนาคนักเรียนชั้นม สาม
นี่คือหัวเรี่ยวหัวแรงในงานเลยนะเขาบอกว่าตัวเขากับเพื่อนเนี่ยค่ะ
ได้รับประสบการณ์มาจากการแข่งขันทักษะวิชาการงานศิลปะหัฐกรรมนักเรียน
เกี่ยวกับการจัดถาดแห้งค่ะก็คือสวนถาดนะคะแล้วก็มาประยุกต์ดัดแปลง
เพื่อทำให้ต้นแคคตัสเนี่ยดูสวยงามและลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้
ส่วนรายได้บางส่วนน้องก็จะนำไปเป็นค่าขนม
อีกส่วนหนึ่งก็จะนำเข้าสมทบทุนในชมรมของโรงเรียนด้วยสำหรับราคาต้นเดียวคุณชนะค่ะ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ากระถางที่มีสองต้นหรือสามต้นก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ถ้าเป็นกระเช้าไม้ใหญ่นะเริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณสามารถเลือกต้นไม้ได้ว่า

ใครสนใจยังไม่มีไอเดียวันวาเลนไทย

สั่งนะจะได้ช่วยอุดหนุนน้องเขาด้วยนะคะ

คุณชนะสั่งเลยเพราะว่าคุณชอบช่วยเหลือทุนการศึกษาเด็กอยู่แล้ว
อันนี้ดีมากคือน้องเขาจะได้ไปเป็นค่าขนม
และคุณจะต้องสั่งเยอะเพราะคุณให้ เยอะ มีแต่ให้มีแต่ให้

นั่นแหละเห็นไหมเขาเป็นคนจิตใจดี
เห็นน้องลำบากเนี่ยเขาก็อยากจะช่วยอุดหนุน
ใครสนใจก็ติดต่อไปได้อุดหนุนไป
กำลังใจให้น้องเก่งมากสู้

สดใสแน่นอนร่ำรวยมากแน่